เรื่องราวของสัตว์น่ารักเนี่ยสัตว์โลกเนี่ยนะมันน่ารักเสมอแหละคุณผู้ชม
ปกติแล้วถ้าเราพูดถึงสุนัขหรือว่าหมาเนี่ยนะ
เขาก็จะแบบเป็นมิตรกับกระดูกมาก
เห็นกระดูกไม่ได้วิ่งเข้าสายแทะเลย

บอกตรงหมาดิฉันนอนแบบเฝ้ากระดูกเลยนะ

แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าชอบกินไอติม

ถูกต้อง นี่นี่ดูดู
คุณผู้ชมสังเกตนะทันทีที่เจ้าของเขาวางไอศครีม
เข้ามากินกันอย่างรวดเร็วก้มหน้าก้มตากินกันอย่างอร่อย
มีความสุขมากนะคะไม่พูดจาอะไรเลยคุณก้มหน้ากินอย่างเดียวเนาะ
หางกระดิก มันคงไม่พูดอะไรหรอกครับ ถ้ามันพูดได้ก็ตัวใครตัวมันแหละครับ
นี่นะคะคือเจ้าของสุนัขนะคะคือนางสมบัติจันประสิทธิ์อายุเจ็ดสิบปี
ชาวตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยนะมีอาชีพรับซื้อของเก่าค่ะ
แล้วก็เมื่อประมาณสามปีก่อนนะคะตอนกำลังขับรถไปรับซื้อของเก่ากับสามีตามปกติ
พบลูกสุนัขสามตัวอยู่ข้างถนนข้างทางเป็นตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียอีกหนึ่งตัว
ด้วยความสงสารก็เลยเก็บเจ้าสุนัขทั้งสามตัวมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
ก็เลยตั้งชื่อให้สุนัขด้วยว่าตัวผู้สองตัวชื่อเจ้าแหลมกับเจ้านวลส่วนตัวเมียตั้งชื่อว่าเจ้าย่น
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมเดานะว่าตัวไหนชื่อเจ้าย่นนะ

ตัวขาวเนี่ยไม่ใช่ตัว

ตัวนี้ไงข้างที่ดิฉันจะบอกคือข้าง

ข้าง เออข้างสีน้ำตาล

คือเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งซื้อไอติมกะทิสดที่มันมาขายหน้าบ้านเนี่ยนะมากิน
ปรากฏว่าตัวเองทำตกพื้นคุณเคยซื้อไอติมแล้วหล่นไหม?

เสียดายเนอะแต่นี่ไม่ต้องเสียดาย
เพราะว่าสุนัขวิ่งปรู๊ดเลยค่ะ
มาทานไอศครีมที่มันหล่นลงพื้นไปนี่แหละ

พอเวลารถขายไอศครีมเจ้าประจำมากิ้ง
สุนัขสามตัวจะวิ่งมารอหน้าบ้านแล้วก็จะเห่า
เพื่อเรียกเจ้าของที่กำลังทำงานอยู่หลังบ้านเนี่ย
ให้ออกมาซื้อไอศครีมให้กินหน่อย
แล้วก็ทำแบบนี้ประจำทุกวันเลยนะคุณ
ใช่โดยเฉพาะเจ้าย่นเขาบอกว่าเจ้าย่นจะชอบไอศครีมมากกว่าตัวอื่น

คือตัวอื่นเนี่ยถ้วยเดียวก็สังเกตหุ่นย่นเนาะ
ย่นก็จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะย่นเนอะ

อันนี้ก็ฝากเนาะฝากไปถึงคุณผู้ชมนะคะที่เลี้ยงสุนัขด้วย
เขาบอกว่าจริงสุนัขเนี่ยทานหวานมากเขาจะดุนะ
และที่สำคัญคือสุนัขเราเป็นเบาหวานได้นะคุณผู้ชม

หวานได้นะคะอย่าให้ทานหวานเกินไปติดต่อกันหลายวันแล้วกันเผาลงหน่อยนะคะ
ต้องระวังนะเนี่ยผมก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าเป็นผู้ชายที่ขาดหวานไม่ได้
ต้องมดขึ้นหมดแล้วคุณ